มาดูคลิปนี้ครับคนดูโอ้โหเป็นล้านวิวคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
ลูกจ้างเนี่ย มาชูป้ายนะ ชูป้ายทวงค่าจ้างค่าจ้างอะไรรู้ไหม ค่ะ อ่า

คนนี้ไปเลี้ยงลูกให้เจ้านายครับ แล้วไม่ได้ค่าจ้าง แปดพัน บาท อา อ้าว
แล้วเห็นลูกจ้างบอกว่าโอ้โหนายจ้างอะนะอยู่ บ้านหลังเป็นสิบล้านทำไมไม่จ่ายค่าจ้างอะ ค่ะ
นี่แหละครับคลิปนี้เลยคุณผู้ชมฮะ ค่ะ

แล้วก็ติดแฮชแท็กว่านายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างติดแฮชแท็กว่าทวงความยุติธรรมแล้วก็แฮชแท็กทวงเงินเดือนครับ
คนที่ถ่ายชื่อคุณใบเตยเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวย่านดอนเมืองเธอบอกแบบนี้
ลูกจ้างเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเด็กทำงานมาได้เดือนกว่าจนกระทั่งวันหนึ่ง นายจ้างก็ไปต่อว่าเขา
เขาก็เลยตัดสินใจลาออกซึ่งนายจ้างเนี่ย มีการหักเงินค่าต่างๆออกไปจนเหลือแค่ แปดพัน บาทครับ
แต่สุดท้ายนายจ้างก็ยังไม่ไม่ยอมจ่ายเงินแล้วก็ปริ้นรูปลูกจ้างเนี่ยมาติดเอาไว้ว่า
ลูกจ้างคนนี้ ห้ามเข้าหมู่บ้านด้วยครับ ด้วยความที่คุณใบเตยเนี่ยสงสารก็เลยให้ความช่วยเหลือขอความเป็นธรรม
แล้วก็โพสต์อีกหนึ่งคลิปวิดีโอระบุข้อความว่าอยู่บ้าน สิบสามถึงยี่สิบ ล้าน เงินแค่ แปดพัน บาทไม่ยอมจ่าย
พี่เลี้ยงลูกของนายจ้างบอกว่าหนึ่งปีเปลี่ยนแม่บ้านเจ็ดคนแล้ว
เธอและลูกจ้างก็ถือป้ายประท้วงหน้าหมู่บ้านของนายจ้างเลยครับ
ปักหลักนอนอยู่ตรงนั้นนอนรอคำตอบจากนายจ้างที่หน้าหมู่บ้านด้วย
ต่อมานายจ้างบอกว่าลูกจ้างคนนี้ไปขโมยของ แล้วพอถามหาพยานหลักฐาน
ฝั่งนายจ้างเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านบอกว่าอ๋อกล้องวงจรปิดเสียครับ
วันนี้ครับคุณผู้ชมล่าสุดเลยคุณใบเตยเนี่ยพาลูกจ้างไปทวงเงินค่าจ้างที่หน้าหมู่บ้านเป็นวันที่สามแล้ว
คุณใบเตยบอกว่านายจ้างเนี่ยออกมาพอดีทำให้ลูกจ้างพยายามเข้าไปขอให้นายจ้างหยุดรถ
แต่นายจ้างไม่หยุดครับทำให้ลูกจ้างโดนรถเฉียวแขนได้รับบาดเจ็บไป
แล้วนายจ้างก็ขับรถออกไปเลยเหตุการณ์นี้วงจรปิดจับภาพไว้ได้ด้วยครับ
คุณใบเตยบอกว่าเธอจะช่วยลูกจ้างคนนี้ทวงเงินค่าจ้างไปจนกว่าจะได้ค่าจ้างเลยครับ
อย่างไรก็ตามครับคนที่มาดูคลิปนี้บางส่วนก็บอกว่าเงิน แปดพัน ของบางคนถือว่าเยอะมากนะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยนายจ้างก็ควรจะให้ไปแค่แปดพันเอง
แต่บางคนก็บอกว่ายังไม่คอมเมนต์ดีกว่าเพราะยังไม่รู้ข้อเท็จจริงจากอีกฝั่งซึ่งเป็นนายจ้างด้วยครับ
แล้วก็ณตอนนี้คุณผู้ชมต้องย้ำว่าเรายังไม่ได้คำชี้แจงจากฝั่งนายจ้างครับ
ซึ่งถ้าฝั่งนายจ้างต้องการจะชี้แจงข้อเท็จจริงติดต่อเราได้นะครับไทยรัฐทีวีจะนำเสนอให้นะครับค่ะ